เรื่องของของกินเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
ถ้าจะกินเนี่ยมันต้องมีอุปกรณ์
มาใช้มงใช้มือทานอย่างเดียวเนี่ยนะครับ

นี่ช้อนมันอาจจะธรรมดา
แต่ที่จะพาไปดูเป็นช้อนเงินช้อนทอง

เป็นเครื่องรางของขลังที่
หลวงพ่อณองค์อายุห้าสิบหกปี
เป็นผู้สลักอัคระโบราณ

ทำมาจากโลหะสแตนเลสและทองเหลืองนะครับ
สร้างความศรัทธาให้กับผู้ที่ชื่นชอบ
สะสมเครื่องรางของขลังอย่างมากเลยทีเดียว

และจำพรรษามานานร่วมสามสิบปีนะครับ

จำพรรษาที่สำนักปฏิบัติธรรมบ้านยุบพริก
เมื่อเพื่อต้องการความเงียบสงบและปฏิบัติธรรม
ท่านจึงได้ศึกษาพระปริยธรรมแผนกบาลีของคณะสงฆ์ไทย
จนเกิดความชำนาญในการเขียนอัคระของโบราณและภาษาบาลี
เริ่มสลักอัคระบนช้อนเงินช้อนทอง
มาแล้วหลายพันคันหลายพันอัน

ใช่แล้วหลายชิ้นเลยครับหลายอย่างเลย

ไฟมันอาจจะอยู่ยงคงกระพัน อ๋อ

เป็นลวดลายอัคระยันโบราณ
สวยงามเป็นอย่างยิ่ง ก็จะได้แบบระลึกถึงสิ่งที่ต้องทำดี

ไม่ได้ซื้อไปตากข้าวกินนะ

เป็นของสะสมเอาไปทานก็ได้นะ
ก็ทานแล้วก็กินดีอยู่ดี

เขาบอกว่าบางชิ้นเป็นการสลักเพียงครั้งเดียว

ที่สำคัญนะครับหลวงพ่อหน้าโอ่งจะให้วัตถุมงคลเฉพาะ

หรือว่าบุคคลที่ปฏิบัติธรรมเท่านั้น
นะครับน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง
ใครที่เป็นนักสะสมผมว่าไม่ควรที่จะพลาด
ใช่แล้วนะคะจริงก็มีสลักไปหลายที่เหมือนกันนะคุณนะ
ใช่เออแต่อยากรู้เหมือนกันว่าสลักไปบนไฟแชคมันจะช่วยเรื่องอะไร
ก็นี่ไงจุดปุ๊บโอ้โหอยู่ยาวเป็นพันปี
ชดช่วงหรือว่ามันร้อนแรงหรือยังไง
ก็ไม่ได้เกี่ยว ไม่เกี่ยว
แต่ว่าทำแล้วมันสวยเหมาะกับคนที่ชื่นชอบที่จะเก็บของสะสมแบบนี้
เอาไว้ก็ถือว่าแบบเป็นเครื่องรางด้วยอุ่นใจด้วย
สำหรับใครที่ชอบเกี่ยวกับรอยสักยันต์ต่าง